ค่ะเพราะผู้หญิงทุกคนก็วันนี้เป็นบรรยากาศที่คึกคักนะคะ

มาก วันนี้เราต้องตื่นไปทำกิจกรรมตั้งแต่เช้าเลยด้วย
ใช่ค่ะวันนี้ตื่นไปตักบาตรให้พระนะคะ
เรารู้สึกสงบแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองมีจิตใจ
ตอนนี้คือเราแบบ ใช่ก็
มันก็แบบผลักความแบบเหนื่อยความแบบล้า
แล้วเรามาถึงที่นั่นจริงแล้วค่ะ

กันมา ใช่ค่ะ ตั้งแต่ The Face ซ้อมมานานหรือยังคะ
แล้วตอนนี้จะไปปล่อยของในวันรอบสำคัญสำคัญของมัน

เดินทางมาก็เหมือนครึ่งทางแล้วเนาะ
ใช่ ว้าว Can't believe it's ครึ่งทางแล้ว

ไม่คิดว่ามันจะมาได้เร็วขนาดนี้จริงๆ

แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่เยอะมากจริง

เยอะมาก รู้สึกเรามีความแบบใกล้มงเข้าไปทุกทีไหมคะ
เพราะถ้าเราไม่เห็นมงคนอื่นเขาจะเห็นมงบนหัวเราได้ไงคะ

แต่ว่าเรารู้ว่าเรามาเพื่ออะไร

ถ้าเรามีเป้าหมายที่เคลียร์จริงๆอะมันจะเปล่งประกายออกไปจ
รอบต่อไปเราจะกดดันอะไรมากยิ่งขึ้นไหมครับ?
ไม่กดดันค่ะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนแฟนๆ ปีนี้
แล้วหลายคนอาจจะคิดว่ามันกดดันมีแฟนคลับเยอะ
เขาเหมือนแบบเขาผลักดันเอมมี่ไปในทางที่บวก

เรามีวิธีจัดการกับความกดดันหรือแบบเอาแรงเชียร์มาเป็นพลังอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างเวลาเราแบบ shine on

ใช่ก็ได้ยินเสียงเชียร์
เป้าหมายของเราในการประกวดครั้งนี้ ตั้งไว้ที่สูงสุดอย่างไรครับ?